เคยเห็นสายเคเบิลสายไฟฟ้าบนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ

มีนก มีกระรอก ใช่ ใช่
แต่ว่าลองดูแวบแรกนะ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นอะไร ค่ะ

Cable tie.
คืออะไรอะ แล้วเป็นกางเกงในผู้หญิงด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว

ตอนแรกน่ะบางคนคิดว่าว่าวจริงเหรอ

มีมีคนมองว่าแบบเอ๊ะมันเหมือนกับว่าวหรือเปล่า
แต่ดิฉันว่ามันชัดมากเลยนะบางตัว

เล่นว่าวแล้วว่าวไปติดบนสายเคเบิลเนี่ยนะคุณน้ำแข็ง

นั่นน่ะสิมันคือกรกน.

เนี่ยแล้วมันไปอยู่ทำไมตรงนั้นนะคะ
คือจะปีนขึ้นไปเพื่อเอาไปตากแห้งเหรอมันก็ไม่น่าจะใช่นะ
เจ้าของคลิปบอกว่าสายมูช่วยบอกหน่อยหรือใครไปทำพิธีอะไรแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่า
เพราะแขวนอยู่แบบนี้เป็นแผงสูงสัก สี่ถึงห้า เมตรครับ มีรายละเอียดว่าภาพของกางเกงในถูกแขวนไว้บนราวคล้ายราวตากผ้าจำนวนมากเรียงรายนับร้อยตัวครับ ค่ะ
นี่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
มีผู้เข้ามา คอมเมนต์บอกว่าตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนมาหลายแบบแล้วอ้าวหมายถึงอะไรเปลี่ยนมาหลายแบบ
ชาวเน็ตก็เดากันไปต่างนานาแข่งกันเดาเลยล่ะ

เนี่ย เออบางคนบอกเอาไว้ป้องกันพวกศักยันต์
นี่คุณผู้ชมนะดูข่าวนี้ไปกับเรานะก็คอมเมนต์มาบอกว่ามูเตรู
อืมเออแล้วอ๋อมีคุณผู้ชมบอกว่า
ที่เขาเอาไปแขวนข้างบนเนี่ยเป็นหมวดรอเรือกับลอลิงทั้งนั้นเลย
ยังไง คือกางเกงลิงอย่างนี้เหรอกับรองเท้า
เหรอ แล้วเพื่ออะไรฮะ เออมีคนก็ข้องใจว่า อ๋อ ก็นั่นน่ะสิ
ไอ้ที่แขวนอยู่อะไม่รู้ล่ะว่ามาแขวนทำไม
แล้วของเก่าหรือของใหม่ใช้แล้วหรือยังใช้แล้วซักแล้วหรือยัง
โอ้โห ทีมข่าวเราไม่รอช้าครับไปไขปริศนาทันทีเลย
ไปพูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งเป็นรอปภอยู่แถวนั้นนี่แหละ
ค่ะ พี่รอปภให้ข้อมูลว่าเมื่อ สองสาม ปีก่อน
ทางญาติพี่น้องเจ้าของที่ดินเนี่ยที่แขวนกางเกงใน
ก็ขายที่ดินให้กับเจ้าของโครงการ
แต่เจ้าของที่ดินรายนี้ตกลงราคากับเจ้าของโครงการไม่ได้

กดราคาเจ้าของหมู่บ้านเขาก็เลยไม่ไม่ซื้อฮะ
จากนั้นมีการนำถุงเท้าเอารองเท้าบูธบ้าง
เอากางเกงในเก่าๆบ้างไปแขวนไว้ทางทิศใต้และทิศตะวันตกบริเวณคลองสะพานเหล็กของพื้นที่ครับ จนกระทั่งรอบนี้มีการทำลักษณะคล้ายนั่งร้านสามเสาสูงประมาณห้าเมตรย้ายมาแขวนกางเกง

ก็เป็นเจ้าของที่ทำในที่ตัวเองนี่แหละ
โดยไม่รู้ว่าครั้งนี้เจ้าของที่ดินไม่พอใจเรื่องอะไรถึงได้ทำแบบนี้ครับ
บอกว่าซื้อที่ แล้วตรงเนี้ยเป็นของพี่น้องเขาใช่ไหมเขา ขายขายหมดแล้วแล้วทีเนี้ยของแกแกกดราคา ใช่ครับ แล้ว ทีเนี้ย พอเขาให้ราคาแกก็จะขอนู่นขอนี่ สุดท้ายก็เลย ไอ้เขาก็เลยไม่ซื้อทางโครงการไม่ซื้อ พอืม อ่า เออไม่ยอมขาย โอ้ ราคาเออ อ่า อไม่ซื้อปุ๊บแกก็ทำแบบนี้ นี่แหละครับเป็นคำบอกเล่าของรปภแต่ก็น่าจะเป็นการไม่พอใจ
หรือไม่อย่างไรนะฮะถึงได้ทำแบบนี้นะครับ